กันต่อที่เรื่องนี้ปวดเสียนเวียนก้าวจริงค่ะสำหรับแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ
ปรากฏว่านะคะมีคนไม่ประสงค์ดีหรือประสงค์ดีหรือเปล่าไม่รู้
ส่งคลิปอนาจารย์มาเนี่ยค่ะ สี่สิบห้าสิบ รายต่อวัน

เดือนก็เป็นแบบว่าโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันนะคลิปคุณผู้ชม
ใครเดือดร้อนอะไรก็จะส่งข้อความมาให้
แต่กลับกลายเป็นว่าเนี่ยค่ะมีบุคคลลึกลับส่งคลิปช่วยเหลือตัวเองมาสี่สิบ

แอดมินตาแฉะเลยค่ะคุณผู้ชม
แม่บุ๋มนะคะไม่ได้ดูนะไล่ลบทิ้ง
จริงนะคะแล้วก็ติดแฮสแท็กว่าฉันท้อแท้กับชีวิตมากนะ
คอมเมนต์ยังบอกนะคะว่าไม่โกรธแต่ว่าจะส่งมาเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เวลาคนส่งมาขอความช่วยเหลือมันดันข้อความนั้นหายไปหมดเลย
แล้วแม่บุ๋มก็เปิดใจกับเรานะคะว่าแม่บุ๋มไม่เคยได้ดูจ้ะ
แล้วถ้าใครพิษวาสฉันบอกได้เลยว่าฉันมีแฟนแล้ว
บอกแบบนี้นะคะเอาไปฟังหน่อยค่ะ
อาจจะเปรียวอยู่บ้าน แล้วมีการแบบส่งคลิปช่วยตัวเองมา
แต่แอดมินไม่เคยให้ดิฉันดูเลยนะนางดูอยู่คนเดียว
คลิป หลายคนใช่ต่อวันมันดัน
ความช่วยเหลือตรงนั้นออกไป คนที่เขาลำบากอะเขาก็โดนถอยออกไปด้วยคลิปลามกอะซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น โอ้ยก็วอนตรงนี้แล้วกัน
จะอัดคลิปก็อัดแล้วดูเองไปมีแฟนแล้วค่ะ